สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของแชร์แม่มณี จะต้องพูดกันอีกต่ออีกวันในวันนี้เพราะว่า มันมีเรื่องคาใจ ในหลายประเด็น โดยเฉพาะคนที่ติดตามเรื่องเหล่านี้มาตลอดระยะเวลา
มันเพราะอะไรล่ะครับ ถึงได้หลอกลวงกันในวงกว้างแล้วมีคนเสียเงินเสียทองกันมากมายขนาดนี้ มีคนตกเป็นเหยื่อเยอะแยะแบบนี้
ทั้งที่ รัฐบาลเคยประกาศว่า เรื่องการปราบปราม การป้องกันการหลอกลวงแชร์ลูกโซ่ ให้ถือเป็นวาระแห่งชาติ
นี่เมื่อรัฐเมื่อปีหกสิบนะ รัฐบาลประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติเลยนะครับเรื่องนี้ เอ๊ะเป็นวาระแห่งชาติ แล้วทำไม แก้ปัญหาไม่ได้
ทั้งทั้งที่ นายกเนี่ยเคยสั่งกำชับเลย ว่า ทุกกระทรวง ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยี่สิบกว่าหน่วยงานมั้ง ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

อย่าละเว้น อย่าหย่อน
ยาน นี่นายกเคยสั่งนะ แล้วทั้งทั้งที่
ตัวบทกฎหมายบทลงโทษเนี่ยก็ไม่เบานะครับ
บทลงโทษเนี่ยแรงพอสมควร ข้อหาฉ้อโกงประชาชนเนี่ย ติดคุกหลายปีด้วย

ที่ถูกหลอก คนถูกหลอก มีเป็นระยะระยะ
มาร้องเรียนเป็นระยะระยะ
หนังสือพิมพ์ก็ลงข่าว
โทรทัศน์ก็ไปถ่ายเอามาลงข่าว
เอ๊ะ แล้วทำไม
แม่มณีจึงแผลงฤทธิ์หลอกคนได้ตั้งเป็นเยอะแยะ
วงเงินก็ตั้งมากมายอันนี้แหละครับ

มันต้องตั้งคำถามว่า

กลไกหน่วยงานของรัฐ

มันจะเกิดอะไรกันตรงไหนไม่รู้ยังไม่ตอบสนอง
และถ้ายังเป็นอย่างนี้หมดเรื่องแม่มณีเดี๋ยวก็มีแม่โน่นแม่นี่ขึ้นมาอีก
เพราะมันเป็นการหาเงินสร้างรายได้ที่ง่ายมาก
เดี๋ยวเดียวเท่านั้นแหละใช้เวลาไม่กี่เดือนเห็นกรณีแม่มณีไหมครับ
โอ้โห มีบ้านใหญ่โต มีเงินตั้งเยอะแยะ
คนที่ถูกหลอกรวมรวมเงินกันแล้วมากมายมหาศาล
มันจะไปทำอะไรได้ล่ะครับ
เราต้องไม่โทษว่าคนเหล่านั้นเนี่ย โลภ
คนที่ถูกหลอก ไปโทษอย่างนั้นไม่ได้
เพราะเขาเห็นเห็นกันอยู่ว่าคนที่เขารู้จักได้เงินอย่างที่ว่าจริงๆ
ใส่ไปเท่านั้นสิ้นเดือนได้เงินใส่ไปเท่านั้นสิ้นเดือนได้เงิน
แล้วได้เงินมากตั้งแต่มีแชร์มาทั้งหมดเนี่ย
แชร์แม่มณีนี่แหละ ที่ประกาศ ให้ผลตอบแทนมากที่สุด
ไม่เคยมีที่ไหน อ้าวแล้วแล้วจะทำยังไง
เราจะไปโทษว่า คนโลภ ไม่ได้
เราจะไปบอกว่าคนไม่มีภูมิคุ้มกันก็ไม่ได้
เราจะไปบอกว่าอ๋อคนเรียนหนังสือมาน้อยก็ไม่ได้
ผมไปเจอมาหลายคน จบปริญญาตรี มีการศึกษา เอะใจแล้วเหมือนกัน
แต่สุดท้ายขึ้นมา ก็ไม่ไหว ไม่ไหวโดน
เมื่อไม่กี่เดือนก่อนเจอคนพิการคนหนึ่ง
เขาบอกเขาเก็บเงินมาทั้งชีวิต ตอนหลังร่างกายพิการทำอะไรไม่ได้
มีเงินอยู่ สามสี่ แสน คนก็มาเกลี้ยกล่อมมาชวน
ก็ใจแข็ง ใจแข็ง ไม่ยุ่งด้วยไม่เอาด้วย
แต่ว่าสุดท้าย วนเวียนไปวนเวียนมา
เอาสมุดโทรศัพท์มาให้เอาสมุดโทรเอาสมุดบัญชีมาให้ดู
ว่านี่สิ้นเดือนได้รับโอนมาเท่านั้นเท่านี้
ใส่ไปเท่านี้ได้เท่านี้

ห้าเดือน ได้ทุกเดือน
ก็คิดว่าเออมีเงินอยู่ สามสี่ แสน
เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ด้วย เดี๋ยวเงินก็จะล่อยหลอไปเรื่อย
ฉะนั้นก็ตัดสินใจ ไปลงกับเขา
ได้มาเดือนเดียวครับ หลังจากนั้น
แชร์วงแตก หายไปทั้งหมดเกือบสี่แสน
นั่นคนพิการนะครับ ท่านดูสิครับ

หนูจึงต้องหลอกเพื่อนต่อ
เพราะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยเงินที่หนูถูกหลอกศูนย์
หนูก็จำเป็นต้องไปหลอกเพื่อนต่อ

ไปหลอกต่อว่าเธอมาลงสิ

มาชดเชยกับที่ตัวเองถูกหลอก

นายกจะบอกว่าประกาศเป็นวาระแห่งชาติ

ต้องลงมาดูเรื่องนี้เอง

กำชับเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะ

คนที่ตกเป็นผู้ต้องหาหลอกลวงเป็นเท่าแชร์ลูกโซ่เบอร์ใหญ่ๆเนี่ย

เขามามอบตัวกับตำรวจ

เขาก็ไปเปิดดูว่าใครบ้างที่มาเป็นเจ้าทุกข์แจ้งความเขา
เขาไปแจ้งความกับตำรวจต่อว่า
คนที่มาร้องเรียนเขาเหล่านี้ ทำให้เขาเสียหาย

เขาก็เอาใบที่ตำรวจรับแจ้ง
ไปแปะแปะไว้ตามบ้าน คนที่มาแจ้งความ

คนที่เสียหายก็งง
ฉันไปร้องเรียนจะให้จับกุมลงโทษ
แต่ว่าฉันกลับเป็นผู้ต้องหาซะเอง
เพราะเขาไปแจ้งว่าฉันหมินประมาทเขา
ดูสิครับ ตำรวจทำอย่างนี้ได้ยังไง
ตำรวจไม่ดูเหรอครับว่า คนที่มาแจ้งเนี่ย
เขาเป็นผู้ต้องหา แล้วเขามาแจ้งความกลับได้ยังไงครับ
ตำรวจไม่รู้เหรอครับว่าไอ้ใบที่รับแจ้งความกลับเนี่ย
เขาก็เอาไปแปะไว้หน้าบ้าน คนที่เสียหาย
คนที่เสียหายกลายเป็นจำเลยสุดท้ายขึ้นมาคนอื่น
ที่จะมาร้องเรียนไม่กล้า ไม่กล้าเพราะเจอเข้า
เจอก็จะเจอซ้ำเติมเข้าไปอีก กระบวนการรายละเอียดเล็กๆ
น้อยพวกนี้มันมีเยอะมาก ที่ทำให้การปราบปราม
ป้องกันแชร์ลูกโซ่ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จครับ
ผู้ว่าราชการผู้การ ถามว่ารู้ไหมล่ะ ก็อาจจะไม่รู้
แต่ว่าถ้าเอาใจใส่ซะหน่อย ต้องรู้ อย่างกรณีแม่มณีเนี่ย
โอ้โหเปิดโรงแรมใหญ่โต โรงแรมใหญ่ห้องหรู เชิญชวนคนที่สนใจจะเข้ามาร่วมเนี่ย
มากันไม่รู้ตั้งกี่ร้อย เลี้ยงดูปูเสืออย่างดีแล้วก็
เรียกว่าเคลิ้มกันแล้วกันล่ะครับ คนระดับจบปริญญาตรีเนี่ย
มีภูมิคุ้มกันทางการศึกษาพอสมควรอยู่แล้วยังเอาไม่อยู่แล้วนับประสาอะไรกับชาวบ้าน
ผมหยิบเรื่องนี้มา ขีดเส้นใต้อีกทีหนึ่งซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อจะบอกว่า
นายกรัฐมนตรี จะต้อง ทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับเรื่องนี้ เปิดทางให้คนที่เขามีความรู้ความสามารถ มาทำงานร่วมกัน
ตำรวจก็ทำงานไปทางหนึ่ง
รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ดูเหมือนว่าเอาจริงเอาจังแข็งขัน
แต่ปล่อยให้ถูกหลอกอย่างนี้ไม่ได้เพราะตอนที่ท่านไปหาเสียง ท่านไปขึ้นเวทีที่ไหนที่ไหนเนี่ย
มีคนที่ ถูกแชร์หลอกลวงเนี่ยไปร้องเรียนกับท่านหน้าเวทีตั้งไม่รู้กี่แห่ง
ท่านก็ประกาศว่า ถ้าได้มีอำนาจ ท่านจะเอาจริงเอาจัง ท่านจะปราบปรามเรื่องแชร์ลูกโซ่
เราปล่อยให้คนเก็บหอมรอมลิฟต์มาทั้งชีวิตมาหมดเนื้อหมดตัวครอบครัวแตกแยกต้องฆ่าตัวตาย
ลูกเรียนหนังสือก็ไม่มีปัญญาจะส่งลูกก็เพราะ ไปหลงเชื่อแชร์ลูกโซ่แล้วก็ยังลอยนวลกันอยู่ได้
นี่ก็จะคอยดูว่านี่แม่มณีจะเอาอยู่ไหม แต่ผมสังหรณ์ใจคอยดูเถอะ มีข่าวอีกทีนึงมาโผล่มาไปอยู่ต่างประเทศแล้ว
แล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กให้เจ้าหน้าที่ตายใจว่าจะไม่ทิ้งใครไม่หนีไปไหน โผล่ขึ้นมาอีกอยู่หอบเงินไปอยู่ต่างประเทศแล้วเคยตามกลับมาได้มั้งไหมล่ะ
แล้วคนที่เสียเงินเนี่ยเขาก็นั่งน้ำตานองหน้าเจ็บใจอยู่นี่ เรื่องนี้ต้องขีดเส้นใต้กันต่อว่า ถ้ารัฐบาลเอาเรื่องนี้ไม่อยู่
ประชาชนเดือดร้อนครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
และถ้าเอาไม่อยู่เนี่ยเดี๋ยวแม่เกิดขึ้นเยอะใช่ไหมครับ
จะมีเกิดขึ้นมาเยอะมัน หาเงินได้ง่ายนี่ เดี๋ยวเดียวก็ได้เป็นพันพันล้านแล้วหลบไปอยู่ต่างประเทศสักพักหนึ่ง ไปใช้ชีวิตสบายๆ เคยตามมากลับมาได้มาลงโทษได้บ้างไหมล่ะครับ ครับ ค่ะ อืม อืม ครับ ครับ นะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เราต้องติดตามกันถือว่าเป็น เรื่องใกล้ตัวเรื่องของการถูกหลอกลวง แล้วก็ เรื่องของคนที่จะไปร่วมลงทุนอะไรสักอย่างในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับ ค่ะ ใช่ ค่ะ